ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับผู้หญิงคนนี้เธอหวาดภาวะมาก
เป็นช่างสักลายอาบน้ำอยู่ตอนกลางคืนพี่มิ้วคุณผู้ชม
เห็นมือปริศนายื่นมาพร้อมกับหยิบโทรศัพท์มาแล้วเหมือนกับกดถ่ายคลิป
ตอนที่เธออาบน้ำเอาไว้เลยตะโกนบอกน้องชายน้องสาวเลยบอก
โดนแอบถ่ายไปดูหน่อยสุดท้ายไปเจอผู้ชายต้องสงสัยคนนี้
เขาบอกเลยครับใครถ่ายคุณผมมาหาปลาอย่ามาปรักปรำแบบนี้

ไปเรียกมา ก็มาด้วยกันก็มาด้วยกันก็ต้องรู้ที่อยู่ไหน อ้าวเราถามหน่อยถ้าเกิดบริสุทธิ์ใจจะแอบทำไมเมื่อกี้จะแอบทำไมในเมื่อ ไม่ยอมรับเรื่องแอบถ่ายก็เอาอย่างอื่นไม่เป็นไรมาบุกรุกบ้านเขา ถ้าไม่ยอมรับว่าแอบถ่าย เขาบอกเขาไม่แอบถ่าย แต่คุณมาบุกรุกแบบนี้ไม่ได้ ปฏิเสธพัลวัน
ค่ะ ทางฝั่งผู้เสียหายก็เลยบอกว่าไปตามตัวตาเจิดมาซิแล้วเขาหนีไปทำไม
เหลือแค่ผู้ชายเสื้อฟ้าแบบนี้ครับพี่มิ้วคุณผู้ชม เ ป็นเราเราทำยังไงกันครับเนี่ย หนีไม่ทันมากกว่า
ดึกดื่นมีมือยื่นมาพร้อมกับหยิบโทรศัพท์
แล้วตอนกำลังอาบน้ำด้วยนะมันเป็นจังหวะวาบวิวมากนะครับ
ผู้เสียหายคือคุณน้ำเพชรเป็นผู้หญิงอายุ สามสิบสาม ปีครับ

ถ่ายคลิปอันนี้ไว้เป็นหลักฐาน
แล้วเธอก็พานักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปดู
บริเวณหลังห้องน้ำมันจะมีช่องระบายอากาศแบบนี้พี่มิ้ว
มือสามารถยื่นเข้าไปได้พร้อมกับโทรศัพท์เครื่องที่ไม่ใหญ่มาก
แล้วเธอเห็นเธอเหลือบมาเห็นพอดี
ก็เลยตะโกนบอกน้องชายน้องสาวให้ช่วยไปดูหน่อย
เหมือนมีคนมาแอบถ่ายแล้วก็ไปเจอผู้ชายต้องสงสัย
จุดเกิดเหตุมันเป็นพื้นที่เชื่อมสองจังหวัดครับ
คือจังหวัดนครปฐมบริเวณกำแพงแสน
กับจังหวัดกาญจนบุรีอำเภอท่ามะกา
นี่คือพิกัดแผนผังจุดเกิดเหตุนะครับ
หลังห้องน้ำบริเวณแถวนั้นไม่ใกล้ไม่ไกลจะมีเหมือนแคมป์ที่พักคนงานเก่า

จะเป็นเหมือนกับล็อกล็อกล็อกล็อกล็อกเป็นเหมือนแคมป์ร้าง
แล้วใกล้กันก็จะมีป่าดงกล้วยแล้วก็มีบ่อปลา

น้องชายน้องสาวตัวเธอก็รีบมาดูไล่ไปทีละห้องเลย
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณเที่ยงคืน ยี่สิบหก พฤษภา
เอาไฟฉายมือถือนี่แหละเปิดส่องดูไล่ไปทีละห้อง

มีรองเท้าคู่หนึ่งแล้วก็มีขาคนโผล่ออกมา
ก็เลยไปเรียกออกมาเป็นผู้ชายชุดสีฟ้า
แล้วเขาก็ปฏิเสธพันละวันบอกว่าผมไม่ได้แอบถ่ายผมมาหาปลา
เพราะว่าเลยแคมป์คนงานไปด้านหลังตรงต้นมะพร้าวเมื่อกี้นี้

เธอก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วตาเจิดหายไปไหนอะ
เห็นมีมอเตอร์ไซค์น่าจะมากันสองคนแล้วเหลืออยู่คนเดียว

ถ้าหากว่าไม่ได้แอบถ่ายคุณมาแบบนี้ถือว่าบุกรุกนะเนี่ย

เหตุการณ์นี้สุดท้ายแล้วเธอไปแจ้งตำรวจเอาไว้ก่อน
ตำรวจบอกว่าถ้าหากไม่ได้มีหลักฐานแบบทนโทษแจ่มแจ้งเนี่ย
คือจะเอาผิดฐานที่ว่าเขามาแอบถ่ายแบบนั้นมันคงยาก
อาจจะได้แค่บุกรุกหรือไม่ก็ถ้ำมอง
ตำรวจบอกว่าโทษปรับก็ห้าร้อยพันหนึ่ง
มีหลักฐานชัดไหมล่ะเดี๋ยวจะได้ดำเนินการให้
ปรากฏว่าเหมือนโชคเข้าข้างเธอครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
เพราะวันนี้ผู้เสียหายไปเจอหลักฐานสำคัญ
เป็นโทรศัพท์มือถือน่าจะเป็นของคนที่แอบถ่าย
นั่นแหละตกอยู่เธอจำได้เลยเธอบอกเห็นปุ๊บจำได้
เพราะสีรอยแตกสภาพเครื่อง
เหมือนกับที่เห็นตอนที่ยื่นเข้ามาในห้องน้ำตอนที่เธออาบน้ำ
อันนี้คือภาพแอบถ่ายใช่ไหมมันก็เลยมืดแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
และเนี่ยยื่นมาแบบนี้ครับเธอบอกว่าทำไมถึงมั่นใจ
มีคลิปเธอครับพี่มิ้วคุณผู้ชมยังไม่พอมีคลิปของแฟนคนก่อเหตุ
และลูกสาวคนก่อเหตุอยู่ในมือถือเครื่องนั้น
เธอก็เลยมั่นใจว่าอ้าวทำไมทำแบบนี้แล้วเป็นคนคุ้นเคย
น้องสาวก็เคยเจอแอบถ่ายแล้วน้องสาวเขารู้จักกันตั้งแต่ตัวเล็ก
นี่โตมาแล้วมาโดนแบบนี้ทำไมต้องทำด้วย
เธอก็เลยเปิดใจเล่าให้ฟังและอยากให้ตำรวจเอาผิดให้ได้ครับ
เจอล่นอยู่หลังบ้าน แล้วก็เป็นเครื่องที่หนูเห็นวันที่ถ่ายนั่นแหละหนูบอกเครื่องนี้แหละ
ที่ถ่ายหนูเพราะหนูจำโทรศัพท์จำปอกได้เลยว่าเครื่องนี้แหละแล้วแต่แต่ว่าหน้าจอมันแตก แต่หนูก็ถอดเมมมาแล้วมาใส่เครื่องหนูก็เป็นคลิป
หนูเต็มเลย อ่า แล้วก็ก็คือถ่ายมาหลายรอบแล้ว อืม แต่แบบ แล้วก็แล้วก็ไป อืม อืม
ดูรูปก็เป็นรูปของแฟนเขาแล้วก็ลูกสาวเขาอะไร

แหละเขาก็มีลูกสาวนะคะ เขาไม่น่าเป็นคนแบบนี้
แล้วส่วนตัวก็เคยแบบ ก็เคยคุยกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย

ได้หลักฐานมาคือมือถือน่าจะเป็นของ

ไปแล้วครับดังนั้นตอนนี้

คลิปหลักฐานในมือถือ เพราะรอดูทิศ
ทางคดีก่อน ฝากตำรวจสภกำแพงแสนนคร
ปฐมช่วยตรวจสอบด้วยครับ ส่วนคนก่อเหตุนั้นอย่า
หนีเลยครับ มามอบตัวเถอะ ส่วนใครก็ตาม

ภาพของภรรยาแล้วก็ลูกสาวของคนก่อเหตุด้วยครับ